มาดูเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ
วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะคะ
ทางกรมชลประธานจะเริ่มการระบายน้ำออกจากทุ่งบางรกรรม
ซึ่งทุ่งบังรกรรมในจังหวัดพิศนุโลกเป็นอีกหนึ่งพื้นที่รับน้ำ

แต่ทางกรมชลประธานยืนยันว่าจะเป็นการทยอยระบาย

บางทีพื้นที่ท้ายเขากลัวว่าถ้าระบายมาทีเดียว

มวลน้ำมันจะมาเยอะแต่ว่าตอนนี้ก็จะค่อยทยอยระบาย
จากทุ่งรับน้ำตอนล่างทั้ง สิบสอง ทุ่ง
นายสัญญาแสงพุ่มพงศ์นะคะเป็นผู้อำนวยการ
สำนักบริหารจัดการน้ำและอุทธกวิทยา
เปิดเผยบอกว่ากรมชลประธานได้ลดการระบายน้ำ
เข้าสู่ทุ่งรับน้ำฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก
เหลือวันละ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาทเมตร
จากเดิมเจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้านลูกบาทเมตร
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
แล้วก็จะเริ่มลดการระบายน้ำ
ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาในจังหวัดชายนาฏ
ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนหลังจากที่สถานการณ์น้ำ
รุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างลดลงอย่างต่อเนื่อง

จะเริ่มการระบายน้ำออกจากแก้มลิงรับน้ำ
ทุ่งบางรกรรมจังหวัดพิษนุโลก
ปัจจุบันรองรับน้ำนะคะอยู่ที่ ห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร

หรือวันละไม่ถึงยี่สิบล้านลูกบาทเมตร
บอกว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อระดับน้ำ

จากนั้นกลางเดือนพฤศจิกายน
กลางเดือนหน้าจะระบายน้ำออกจากทุ่งรับน้ำเจ้าพระยา

ซึ่งรับน้ำไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านลูกบาทเมตร
จะระบายทีละ๑๒ทุ่ง
กระจายระบายออกผ่านทางแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำท่าจีน
ใช้ระยะเวลาระบายน้ำประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะคะ

จะยังเหลือน้ำค้างทุ่งไว้ร้อยละยี่สิบ
เพื่อใช้เป็นน้ำต้นทุนในการทำการเกษตรต่อไปค่ะ ครับ